แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะเช้านี้สดใสกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่ค่ะ ค่ะไม่ใช่มิสแกรนแต่อย่างใดนะคะ
ไม่มีชุดประจำชาติด้วยเรามีชุดประจำไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมคะก็ส่งไลน์มาทักทายกันได้นะคะผ่านหน้าจอเลยค่ะ
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรหรือจะให้กำลังใจนะคะกับกรณี

จ๋าแซม คือแม้ว่าตัวจะไม่อยู่เนี่ยแต่ว่าคุณงามความดีที่จ๋าแซมได้ทำเอาไว้
ยังถูกพูดถึงอยู่แล้วก็หลายคนก็สำนึกในบุญคุณจ๋าแซมด้วยนะ
ที่ได้ช่วยเหลือเหตุการณ์ครั้งสำคัญในครั้งนี้นั่นเอง
และอย่างที่บอกไปนะคะคุณจอยศรีรักษ์นะคะผ่องโชคเป็นศิลปินดาราอีกท่านหนึ่งค่ะ
ที่ได้รู้จักกับจ๋าแซมมาเป็นเวลาห้าปีนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาก็ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นนักกีฬาด้วยนะคะ
แล้วก็พี่จอยให้สัมภาษณ์นะคะว่าคือจริงก่อนที่จะไปเนี่ยค่ะ
ก่อนที่จ่าแซมจะเดินทางไปที่ถ้ำหลวงค่ะก็ยังได้เจอกันอยู่เลยนะคะ
ก็ไม่คิดว่าการแบบนั่งคุยกันนั้นจะเป็นครั้งสุดท้าย
รวมไปถึงนะคะคุณงามความดีของจ๋าแซมความเป็นคนน่ารักเนี่ยค่ะ
เยอะแยะมากมายจริงค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคุณจอยศรีรักษ์นะคะ

ก็อึ้งเหมือนทุกคนนะ เพราะว่าเราก็เจอเจอร่วมกิจกรรมเรื่องกีฬาบ้าง
สายบุญกันบ้างเรื่อยแต่ก็พยายามข้ามผ่านความรู้สึกนั้น
เพราะว่าเราจำภาพที่เขาดีใจที่สุด
ที่เขาได้ทำสำเร็จในการค้นหาน้องๆ

เราจะไม่ทำพลังลบหรือเศร้าสร้อยเกิดขึ้น
พี่ชื่นชมพี่แซมค่ะทำดีที่สุดแล้ว
มีน้ำใจยิ้มและสุภาพมาก
พี่แซมเป็นเรียกว่าเป็นผู้ให้ค่ะ
นี่คือนี่คือต้นแบบจริง
ก่อนวันที่เขาไปถ้ำหลวงเนี่ย
จอยกลับจากเชียงรายคือจอยไปก่อน
แล้ววันนั้นเนี่ยพี่แซมจะไปก็เลยบอก
งั้นเตยฝากของไปด้วยดีกว่า

วันนั้นเราก็ได้นั่งกินกาแฟกัน
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย

ก็ขอแสดงความภาคภูมิใจกับครอบครัว

หลังจากนี้จะทำอะไรเพื่อพี่แซมไหมคะพี่จอย
ก็มีนะคะในกลุ่มก็คุยกัน
แต่ก็คงยังให้เป็นอะไรที่ชัดเจนก่อน

คือมีความเป็นจิตอาสาอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะคะ
แล้วก็จากใครที่ได้ร่วมงานกับจ๋าแซมทุกคน
ก็ชมหมดนะคะว่าเป็นคนน่ารักนะคะ